แบบนี้มาดูเรื่องของการลงทุนดูข้อความดูทิปดีกันหน่อยนะ
สำหรับการลงทุนกับครอบครัวบัวหลวง
วันนี้พูดคุยกับสองท่านเช่นเคยค่ะ

และคุณทศพรโสพลเสถียรสุข ผู้จัดการภาคนครหลวง หก ธนาคารกรุงเทพ

สวัสดีครับคุณมิ้น สวัสดีผู้ชมทางบ้าน
แล้วก็สวัสดีครับพี่ทศนะครับ สวัสดีครับ

ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
เขาบอกว่าฝนตก ฝนตกฝนตกหนัก

แต่ว่าความเสี่ยงในโลกเราก็เยอะเหมือนเดิม

ก็ปิดลบนิดหน่อยแต่จริงช่วงก่อนหน้านี้นี่ผัน
นะครับก็จากต้นปีเนี่ยขึ้นไปบวกประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ลงมาลบสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนี่กลับมาบวกอีกห้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าจำกันได้ต้นปีเริ่มต้นมาเลยตอนแรกบอกว่าเฟสจะขึ้นดอกเบี้ยแน่นอน
สักพักหนึ่งบอกว่าไม่ขึ้นละเพราะตัวเลขไม่ค่อยดี

การที่จะออกจากอังกฤษออกจากยุโรป

มีแนวโน้มจะขึ้นหุ้นตก โอ้โห
หลักการแบบนี้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นความเสี่ยงใช่ไหม
ใช่เป็นความเสี่ยงเป็นความเสี่ยงตลอดเลย

จะบอกอีกว่านี่ขนาดแค่ดีเบตนะประชุม
ประชุมจะมีการดีเบตของประ

ในงานตอนที่ระลึก ก็มี มีปัญหาสุขภาพ

ต้องยึดเศรษฐกิจตัวเองเป็นหลักก่อน

นั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ค่าดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าก็อาจจะส่งผลอะไรเต็มไปหมดเลย

แต่ก่อนหน้านี้ที่เฟสประกาศคงอัตราดอกเบี้ยเนี่ย
ตลาดหุ้นทั่วโลกนี่โอ้โหดูปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะ
แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ
เพราะอย่างเมื่อวันศุกร์นี้ดาวโจรลบไปร้อยกว่าจุดนะนะครับ
แล้วอย่างวันนี้นะนิเกอิเปิดมาเมื่อเช้านี่

ผมว่ามันเป็นเหมือนการกลับมาสู่ที่เดิม
สูงสุดกับสู่สามัญต้องบอกว่าอย่างนั้น
คืออะไรที่มันอะไรที่มันเทคลิกไป
หรือว่า สร้าง กล้าที่จะยุ่งกับความเสี่ยง
ตอนนี้ทุกคนก็หันกลับมาลดความเสี่ยงที่ตัวเองมีลง
กลับมาสู่จุดดุลยภาพของมัน
แต่ที่สำคัญนะทุกคนบอกว่ากลัวความเสี่ยง
แต่ทองคำก็ปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับ
แต่ช่วงก่อนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าเหรียญนะ

บาทแข็งบาทอยู่ประมาณแถวๆ สามสิบสี่จุดหกจุดเจ็ด อย่างเงี้ย อ่า ใช่
ทองบาทในบ้านเราก็อาจจะไม่ได้ขึ้นมาก
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือตลาดหุ้นไทยเนี่ยดูเหมือนปรับตัวขึ้นได้ดี
เมื่อวันศุกร์อาจจะปรับตัวลงนิดหน่อยนะครับ
ต่างชาตินี่ยังมีเน็ตซื้อทั้งปีนี่ค่อนข้างเยอะอยู่

ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ธนาคารกลางของอินโดนีเซียนะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะจากจากเดิม ศูนย์จุดห้า อ่าจากเดิม ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยเหลือ ศูนย์จุดห้า
ทั้งปีมาเนี่ยปรับลดมาสี่ครั้งละ ลดไปแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์
แล้วเราก็เห็นว่าเศรษฐกิจของอินโดเนี่ยก็ยังสามารถเติบโตได้นะ
ตลาดหุ้นอินโดก็คล้ายๆเราเติบโตประมาณ
กว่าเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกันก็คืออินโดฟิลิปปินส์ไทยแลนด์เนี่ยจะใกล้เคียงกัน
แม้ว่าความเสี่ยงในโลกมันจะมากก็ตาม
บริโภคนี่ค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่สัปดาห์ที่แล้วที่น่าจับตาก็คือ
ติดลบมา ยาวนาน ใช่ เพราะว่า แล้วก็ศูนย์มัน ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ศูนย์มานานแล้วก็ เพิ่งมาลบ ศูนย์จุดหนึ่ง
ใช่นะครับเขาบอกรอบนี้ติดลบลงไปอีกไหมสุดท้ายไม่ยังไม่ขนาดนั้นนะครับ
บอก คือเขาก็บอกว่าเขาไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเขา เขาทำอะไรพี่พี่ทศ
ถ้าเขากำหนดนโยบายไปเนี่ยความผันผวนของตลาดดอกเบี้ยก็จะมีมาก
เขาบอกว่าถ้างั้นเขามาบริหารเส้นผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลดีกว่า
เจ็ดวันเดือนหนึ่งจนถึงสามสิบปี
ดังนั้นถ้าเขาสามารถมาจัดการต้นทุนอันนี้ได้

อย่างล่าสุดเขาเน้นตัวสิบปีเป็นหลัก

นย์เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยก็คือถ้ายาวๆของของพันธบัตร
ไว้จับตาดูไว้ตัวเปรียบเทียบเนี่ยมันอยู่นิ่งทุกอย่างมันก็จะนิ่งไปด้วย
ความเสี่ยงก็จะลดลง คนก็จะกล้าที่จะทำอะไรมาก
เพราะว่าในสูตรทางการเงินนะครับบอกได้เลยว่าผลตอบแทนของพันธบัตรระยะยาวเนี่ย
อยู่แทบทุกสูตรเลย นะครับเพราะเขาไว้เปรียบเทียบนั่นเองนะครับ ใช่

ก็ดูราคาน้ำมันจะเป็นยังไงพี่ทศมองยังไงบ้าง
อาทิตย์ที่แล้วซาอุดีอาราเบียกับอิราณ
ซึ่งเป็นสมาชิกเนี่ยก็พูดทำนองว่าไม่เอาอะก็ยังไม่ลดอะ
แต่ว่าคนที่พูดเยอะเนี่ยคือรัสเซีย
รัสเซียเนี่ยพูดว่าต้องลดกำลังการผลิตได้แล้ว

เราก็ไม่รู้ว่าแต่แนวโน้มเนี่ยคิดว่าคงไม่น่าจะทำอะไรเกิด
ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คงจะผลิตเหมือนเดิม
ราคาน้ำมันก็อาจจะทรงๆแล้วก็รับอยู่ที่ประมาณแถวๆสี่สิบนิดๆสี่สิบต้นๆ
ก็น่าจะคงงานผลิตไว้แบบเดิมคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนักนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนมองคล้ายกันก็คือ
พวกนี้ใช้วิธีทางการเงินทั้งหมดนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่อนาคตทุกคนต้องติดตามก็คือ
ภาครัฐต้องเริ่มลงทุนแล้ว
เหมือนบ้านเราเลยนะบ้านเราภาครัฐก็เริ่มลงทุน
เพราะว่าวันนี้เนี่ยรัฐมีส่วนผลักดันภาวะเศรษฐกิจเกือบทั้งโลกเลยนะต้องบอกว่าอย่างนั้น
ภาคเอกชนวันนี้เนื่องจากเกิดความไม่แน่นอนในโลกสูง
ภาคเอกชนเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะลงทุนมาก
นั้นคนที่ต้องลงทุนมากที่สุดก็คือภาครัฐ ภาครัฐ
แล้วก็พวกเราคือภาคการบริโภค
เพราะฉะนั้นรัฐลงทุนเราก็มีงานทำนะครับ

หน่อยแต่ว่าต้องออมด้วยนะครับไม่ใช่ใช้อย่างเดียวต้องออม

ใครยังไม่ซื้อ แอล ที เอฟ นี่ผมแนะนำว่าให้รีบเลยนะ

ไม่ใช่ก็คือเขาก็จะทำอะไรนะก็คือทำแต่งตัว
แต่งตัวตู้โชว์หรือแต่งตัวตัวราคาหลักทรัพย์นี่แหละ
ที่เขามีเขาถืออยู่เช่นกองทุนเนี่ย
เพื่อจะให้ผลประกอบการดูไม่เลวร้ายเพราะว่าบัญชีเราปิดเราปิดงวดทุก

นะครับทยอยซื้อได้เลยนะวันนี้นะครับ
เพราะว่านี่ตลาดก็ปรับตัวลงมาแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อก็ทยอยทยอยซื้อซะเพราะว่าสิ้นปีไม่รู้จะเป็นยัง
ไงนะครับสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาใช่ไหมนะครับเอานี้ครบถ้วนนะครับ ครับผมใช่ครับ อนาคตจะมีกองใหม่
ขอบคุณคุณสินทนันกับคุณทศพรด้วยนะคะอันนี้